เหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดขึ้นเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาตรงหน้าร้านเสริมสวย
เอาปืนมานะยิงกระจกร้านแล้วก็ตะโกน

รถสีเทาดำเนี่ยมาจอดแล้วนะจอดตรงหอพัก
แล้วหลังจากนั้นนะคะ รถคันนี้เนี่ย คนก่อเหตุเป็นผู้ชาย
เขาลงมาแล้วคุยโทรศัพท์อยู่เหมือนกับคุยโทรศัพท์เขาใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นนะ
คุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาวนเวียนอยู่ตรงหน้าร้านเนี่ยแป๊บหนึ่ง
หลังจากนั้นพอเขาวนเวียนอยู่ตรงนี้เสร็จแล้ว

พีชเขาก็กลับไปที่รถเอาเดินกลับไป
ตอนที่เดินกลับไปที่รถนี่แหละจังหวะนี้ที่อยากให้คุณผู้ชมดู
เพราะว่าเขาไปที่รถแล้วเขาไปเอาปืนออกมา

นี่จังหวะไปหยิบปืนแล้วนะแล้วพอหยิบปืนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาจะเดินมาอีกทีนึง
เดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาค่ะเห็นไหมในมือมีปืนอยู่
มือขวานะ ใช่เสร็จแล้วปั๊บนี่ คือเหมือนกับเอาปืนเนี่ยทุบ
เอาปืนทุบแล้วก็มีการเตะมีการถีบแล้วยิงยิงไปปั้งนึง
หลังจากนั้นค่ะเขาทุบอีกทุบอีกทุบอีกแล้วเขาจะเข้าไปในร้านเสริมสวยอะ
เนี่ยเสร็จแล้วเหมือนกับเขาทุบให้กระจกมันแตกแล้วตัวเขามุดเข้าไปในร้านแล้ว
แล้วข้างในอะกล้องวงจรปิดไม่เห็นค่ะแต่เสียงปืนอะปั้งปั้งปั้งอะ
ยิงเจ้าของร้านวัยสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิต แล้วหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูค่ะ
ว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ฆ่าคนตายแล้วเขาทำยังไงต่อ
เพราะว่าพอเขาก่อเหตุเสร็จเขาออกมาพร้อมปืนมุดออกมา
แล้วเดินดูแบบเดินนิ่งไม่ได้มีท่าทีตื่นตกใจแล้วนะ
ไปที่รถของตัวเองแล้วก็ขึ้นรถสีเทาดำเป็นรถโตโยต้า
ขับออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ นี่คืออยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรีนะคะ ครับ
เกิดขึ้นตอนเก้าโมงสิบเก้านาทีเมื่อเช้านี้เลย
ตำรวจสพระเบาะไผ่ค่ะพร้อมกับชุดสืบ
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรกู้ภัยเข้าไปดู
เจอศพนางสาวจำเรียงฤทธิ์ปล้องอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะคะ
แล้วดูตามร่างกายโดนยิงเข้าที่หัวนัดหนึ่งที่ชายโครง

ทีนี้เราไปถามทั้งคนที่อยู่ข้างห้องเช่า
ทั้งคนที่อยู่บ้านตรงข้าม
คือเขาก็พูดลักษณะคล้ายกันนะ
ว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
แล้วเสียงตะโกนของคนที่เข้ามาก่อเหตุว่ามึงต้องตาย
ลองฟังเสียงเพื่อนข้างห้องดูค่ะทั้งสองคนเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็เป็นเคยเป็นแฟนกันนี่ฮะ ชื่อแนมฮะชื่อแนมชื่อเล่นแต่ที่จริงไม่รู้ ไอ้โตโยต้ารถเก๋ง สีน้ำเงินเข้ม อืมพอรู้ชื่อไหม อ่าขับรถอะไรมาฮะ สี อืมเขามาถึงเขาทำยังไงก่อนเลย ก็มาเคาะอันนี้ฮะมาทุบกระจกเลย แล้วก็มุดเข้าไปมุดเข้าไปก็ไปยิงที่กลางห้องเลย แล้วก็ อืมกี่นัดฮะ ผมยิงนัดเดียวแต่ว่าน้องข้างห้องก็ได้ยิงสามนัด
น้องห้องห้องติดกันเนี่ย ได้ยินเสียงปืนสามนัด แล้วมีการทะเลาะกันไหม ไม่มีครับ มีแต่ได้ยินเสียงผู้ชาย มึงต้องตายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เขาก็บุกไปยิงเลย ผู้ชายบอกว่า อืม แล้วเราได้เปิดประตูมาดูไหม ไม่เปิดแต่เข้าไปแล้วผมถึงออกมาผมไม่กล้าออกมาแล้วแหละ สามนะครับ กี่นัดนะเขายิงไป ได้ยินแต่ผู้หญิง
เนี่ยคนนึงอยู่ข้างห้องเช่า

ล่าสุดนะตำรวจรู้แล้วนะคะคนที่ก่อเหตุเมื่อกี้เนี่ยคือใคร
คือนายปัญญานวมหอมอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
เคยเป็นแฟนเก่าของนางสาวจำเรียงผู้ตาย
แล้วตำรวจสันนิษฐาน
ว่าตัวนางจำเรียงผู้ตายอาจจะตีตัวออกห่าง
ตัวของนายปัญญาผู้ก่อเหตุเขาเป็นคนซื้อให้ฉันซื้อรถให้เธอ
แต่เธอมาตีตัวออกห่างจากฉันก็ตัดสินใจเอาปืนมายิงมาก่อเหตุแบบนี้
ตอนนี้กำลังตามจับกลุ่มตัวนายปัญญานวมหอมเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่นะคะ
เพราะว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยนะคะ